เดี๋ยวไปเช็คราคาปลาในตลาดของเราดีกว่า
ว่าปลาในตลาดกลางของเราเนี่ยราคาเป็นยังไงบ้าง

ปลานินวันนี้ค่ะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งนะคะ
แล้วก็ปลาสลิด๑๕๕บาทต่อกิโลกรัม
ปลาช่อนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เช็คราคาปลาแล้วไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันต่อเลยจ้า
เนื้อสัตว์วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม

สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองจ้า

ว่าจะทานปลาทานเนื้อสัตว์อะไรต่างนานาว่ากันไปแต่